ช่วงนี้คุณผู้ชมสังเกตไหมโอ้โหฝนตกฝนเท ฝนกระหน่ำมากเลยจริงเมื่อวาน
ทางเราเลยมีเมนูเด็ดมาฝากด้วยนะคะ
นั่นก็คือต้มอึ่งไข่ใส่ใบมะขามอ่อน
ปีมีแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น
บอกเลยว่าคนดังหลายคนเขาก็ชิมเหมือนกันนะ

แซ่บขนาดไหนไปเบิ่งรถค่ะ
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำอึ่งมันก็ร้องงำงำ มา
จ้ะมาจ้ะมาสวบต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อน
เมนูสุดแซ่บของหน้าฝน
ไม่ใช่ของหากินง่ายเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ที่เด็ดของเมนูนี้ก็คือไข่อึ่ง
ไข่อึ่งที่มันแตกมันละลายในปาก
รสชาติมันจะมันนัว
สดกับน้ำต้มแซ่บใส่ใบมะขามอ่อน ถูกหลักการกินที่แท้ทรู
หรือจะเพิ่มความนัวด้วยการกินกับน้ำจิ้มแซ่บก็ดีก็ได้
และบอกเลยว่าเมนูนี้คนหน้าตาดีเขามักหลาย
เริ่มกันที่ลูกทุ่งสาวลำไยหายทองคำอากาศฟ้ามืดฝนพรำแบบเนี้ย
อึ่งก็จะแตกละลายในปากตามด้วยน้ำแกง

อีกหนึ่งนักร้องสาวธัญญาอาสยาม
ชวนหวานใจหนุ่มอาโลเข้าครัวทำเมนู
ต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อนทำเสร็จก็ฉวบตอนร้อนนี่แหละค่ะ
ฟินหลาย อีกหนึ่งนักร้องสาวกระต่ายพันนิพา
ขอสวบเมนูโปรดโหมดแซ่บต้มอึ่งคือกัน
อะโชว์ไข่อึ่งจุกให้ดูแบบนี้เพิ่มความนัวด้วยน้ำจิ้มรสแซ่บ
บอกเลยว่านัวเวอร์
สาวงามมิสแกรนด์ไทยแลนด์อุ้มทวีพรก็ขอกินต้มอึ่งกับเขาเหมือนกันอะ
ของดีมันต้องโดนจริง ๆ นักร้องหนุ่มขวัญใจ เอฟ ซี นุกธนดล
ฝนมาแบบนี้ก็ขอสวบเมนูต้มอึ่งไข่ใส่ใบมะขามอ่อนกับเขาหน่อย
อืมเขาให้ซดน้ำตามเพิ่มความแซ่บแถมทิ้งท้ายว่าใครไม่ชอบก็อยู่เฉยๆ
ส่วนเจ้าของร้านสแตกแดกตับพี่อีทโปรงลาง
เป็นคนมักต้มอึ่งมากโดยเฉพาะต้มอึ่งไข่
ฝนมาแบบนี้จัดเลยค่ะและไม่ได้จัดคนเดียวนะ
ไปชวนเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงมาลองจัดเมนูนี้ด้วย
ทั้งนางเอกคนสวยแต้วนัทพรหรือจะเป็นนุ่มหล่ออย่างซีซีวัตร
หือทำเอาภรรยาถึงกะอึ้งกันเลยทีเดียว
แต่คนที่ทำเอาหลายคนเซอร์ไพรส์ก็ต้องยกให้แม่ปิ่นจ้า
กับการลองกินต้มอึ่งครั้งแรกกับแก๊งเพื่อนแหม
ดูท่าจะติดอกติดใจกับเมนูต้มอึ่งไข่ใส่ใบมะขามอ่อนนะแม่นะ